คุณผู้ชมคะเรื่องของการพบซากวานที่ลอยอยู่ใกล้ๆกับเกาะราชาที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการเอาซากมาตรวจสอบมาผ่าดูซิว่าเป็นวานประเภทไหน
เพศอะไรอายุเท่าไหร่สาเหตุการตายคืออะไร
แต่ภาพที่หลายคนเห็นภาพนี้ก็บอกว่าโอ้โหมันหดหูนะมันสลดนะ
เห็นไหมว่าซากมันเละไปหมดแล้วอะค่ะซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะคะ
ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็มีการนำเรือเนี่ยออกไปเก็บซากวานตัวนี้
โดนคลื่นซัดไปเกยตื้นอยู่ตรงอ่าวแหลมไซอยู่ทางใต้ของเกาะราชาใหญ่นะคะ
ทีนี้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคือรู้ความยาวยาวสิบเจ็ดเมตร
หนักไม่น่าจะต่ำกว่าสามตันแต่สภาพคงตายมาแล้วเป็นเดือนนะนะคะ
ทีนี้พอลากกลับเข้าฝั่งเพื่อผ่าพิสูจน์สาเหตุการตายล่าสุดเมื่อวานค่ะ
มีรายงานด้วยนะคะว่าศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรีธานเนี่ย
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดภูเก็ต
สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สิบ
ความยาวเนี่ยสิบสามเมตรเป็นเพศเมียแล้วก็เป็นตัวโตเต็มวัย
แต่โอ้โหซากมันเน่ามากจริงค่ะ
เขาก็เอาซากนี้มาชนะสูตรหาสาเหตุการตาย
ก็ต้องเอาไปชนะสูตรที่ศูนย์วิจัยนะคะ
ทีนี้ ผลการชนะสูตรเขาบอกว่าอวัยวะส่วนใหญ่เน่า
แล้วก็มีบางส่วนย่อยสลายไปแล้ว
กระเพาะอาหารไปเจอพวกของเหลวปนกับอาหารเล็กน้อย
ภายในลำไส้ก็เจอของเหลวตลอดลำไส้
แล้วก็เจอพวกพญาติตัวกลมพญาติตัวตืดเล็กน้อยด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่ตกใจเขาตกใจอะไรล่ะ
ในลำไส้เล็กส่วนกลางไปเจอถ้วยพลาสติกหนึ่งใบค่ะ
แต่ยังไม่ก่อให้เกิดการอุดตันของลำไส้นะไอ้ถ้วยพลาสติกใบเล็กๆเนี้ยค่ะ
ทีนี้สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยวานตัวนี้สภาพร่างกายมันสมบูรณ์

เจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการตายที่แน่ชัดได้นะคะ
ก็ต้องเอาซากวานตัวเบอร์เรอร์นี้เอามาฝังฝังกลบซากเอาไว้ที่ริมชายหาด
ในพื้นที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบน
เพื่อรอให้ซากมันย่อยสลายแล้วคุณผู้ชมดูสิ
ขั้นตอนการขุดเขาต้องเอารถเครนเนาะมาขุดขุดดินออกแล้วก็เอาซากวานเนี่ย
ลงไปเพื่อที่ไปฝังกลบตรงนี้ครับในไทยเราเนี่ยนะคะ
สามารถเจอวานบรูด้าได้ทั้งสองฝั่งเลยอ่าวไทยด้วยอันดามันด้วย
แต่ถ้าเกิดจะเจอเยอะเนี่ยจะเจอที่ฝั่งอ่าวไทยค่ะ
ทีนี้การตายของวานก็สร้างความสลดใจให้กับเจ้าหน้าที่
สร้างความสลดใจให้กับคนที่ตามข่าวนะ
เพราะว่าวานที่โตเต็มวัยแล้ววานสมบูรณ์แบบนี้
สุดท้ายมันต้องมาตายแล้วตอนนี้คือด้วยความที่ซากมันเน่ามาก
ก็เลยไม่รู้สาเหตุการตายที่แท้จริงว่ามาจากอะไร

ว่าเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อม
หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างที่มนุษย์ทำไว้นะฮะ